ด้วยเรื่องของความหึงหวงนะฮะ คือการหึงหวงเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นั่นแหละ ค่ะ
อืมแต่มันก็ต้องระงับยับยั้งอารมณ์ ใช่ค่ะเพราะว่าหลายหลายครั้งความหึงหวงนำมา
ซึ่งเหตุรุนแรงแล้วก็มีความสูญเสียเกิดขึ้น อย่างที่นครศรีธรรมราชนะครับ
บ้านหลังหนึ่งถึงขั้นแทงกันตายนะฮะ เป็นฝ่ายผู้หญิงกับผู้หญิงนะ ค่ะ
แต่ในมุมนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าฝั่งของผู้ตายเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงอะไร
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย นะฮะเอาเป็นว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ ค่ะ
ภรรยาเนี่ยกลับมาที่บ้าน กลับมากลางดึก
เพราะว่าคิดอยู่แล้วล่ะว่าสามีเนี่ยต้องมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากล เขาบอกระแคะระคายอยู่นานแล้วว่าสามีต้องมีผู้หญิงคนอื่นแน่
กลับมาถึงเจอจริงนะฮะเจอจริงนะครับ
ปิดประตูไม่ให้เข้าด้วยปีนเข้าทางหลังบ้านเข้าไปชุลมุนวุ่นวาย
แล้วก็เนี่ยฮะคว้าเหล็กแหลมเข้ามาแทงใส่ผู้หญิงไปนะฮะ
ผู้หญิงที่มาอยู่กับสามีตัวเองอยู่ในบ้านเนี่ย สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
เรื่องใหญ่เลยนะครับทีนี้เขาเสียชีวิตเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับที่ท้องที่ของสพนาบรนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราช ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุฮะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงนะครับแล้วก็ เสียชีวิตนะฮะ
นี่ฮะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นจุดที่เป็นห้องโถงในบ้าน มีรอยเลือดกองใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็มีเศษกระจกหน้าต่างในห้องน้ำหลังบ้านเนี่ย
มีกระเบื้องแตกอยู่สองแผ่นด้วยนะแตกเพราะอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะ
คนที่ถูกแทงเนี่ยเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบหกปีนะครับถูกแทงด้วยเหล็กแหลมเข้าที่เอวด้านซ้าย
แต่มันโชคร้ายมากเพราะว่าไปตัดเส้นเลือดใหญ่ของเธอนะครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ทันนะครับ
เธอเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เกิดเหตุมีสองสามีภรรยาเจ้าของบ้าน
ที่รอพบตำรวจอยู่นะครับ ฝ่ายสามีเนี่ย
ชื่อนายวัญชัยอายุสี่สิบหกปีเป็นเจ้าของบ้าน
ภรรยาชื่อนางรัตยาอายุ๔๒
บ้านเนี่ยอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
แต่ภรรยาเนี่ยเขาทำงานอยู่ที่หัวหิน
แล้วก็เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเองนั่นแหละ
ไม่ได้หลบหนีไปไหนเธอบอกเธอก็เศร้าเสียใจอะ

นางรัตยาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
บอกว่าเธอทำงานอยู่ที่หัวหินประจวบคิริขัน

เพราะว่าในช่วงหลังที่ผ่านมา
ระแคะระคายว่าสามีจะมีคนอื่นหรือเปล่า
ไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า

ถ้าเกิดเป็นแบบนี้จริงก็อย่าไปทำนะ
แม้กระทั่งตัวผู้หญิงเนี่ยคือฝ่ายภรรยา
เขาอ้างว่าเขาก็เคยรู้ว่าคือใคร

บางครั้งแอบกลับมาตอนดึก
เพื่อมาดูพฤติกรรมสามีก็มี ค่ะ

สังหรณ์ใจก็เลยขับรถจากหัวหิน
มาที่นครศรีธรรมราชนะคุณเขียนมาสอน
หลายชั่วโมงนะ ขับมาเลยกลางดึกนะครับ ใช่ค่ะ
มาถึงบ้านเรียกให้สามีเปิดประตูบ้านนะ
ภาพที่มองเข้าไปข้างในเนี่ย
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเปิดผ้าม่านหน้าต่างมา
เธออ้างว่าพอเห็นอย่างนี้เธอแบบเลือดขึ้นหน้าเลยนะครับ
พยายามจะให้สามีเปิดประตูบ้านสามีก็ไม่เปิด

ตัดสินใจเดินไปด้านหลังปีนหลังคาห้องน้ำหลังบ้าน
แล้วเปิดกระเบื้องแล้วก็ปีนผ่านกระเบื้องลงมาในบ้าน
ลงมาถึงข้างในก็ทะเลาะกันชุลมุนวุ่นวาย
อ้างว่าตอนนั้นเธอก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ไม่รู้ว่าไปหยิบเหล็กแหลมมาจากตรงไหนเหมือนกัน
รู้แต่ว่าจ้วงแทงใส่ผู้หญิงคนนั้นไปหนึ่งครั้ง
แล้วมันเข้าแถว จุดที่เป็นเอวด้านซ้ายตัดเส้นเลือดใหญ่นะฮะ
ผู้หญิงคนนั้นก็ล้มลงนอนกับพื้นนะฮะ

ตั้งสติได้ก็โทรแจ้งรถพยาบาลแล้วก็แจ้งตำรวจ

มารู้ตอนหลังก็อ้าวเขาเสียชีวิตแล้ว
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะฮะก็ยอมมอบตัวกับตำรวจไป
ซึ่งหนูไม่รู้ว่าใครเดินมาเปิดม่านซึ่งหนูก็
เข้าบ้านได้ คือบ้านเราเรารู้ว่าเข้าทางไหนได้

ซึ่งอันนี้ก็ต้องชุดละมุนกันซึ่งอาเนี่ยหนูก็มีความรู้สึกว่าหนูเจ็บ
ซึ่งพอหนูหยิบนั่นแหละคว้าติดไม่รู้อะไรหนูก็ไม่รู้นะว่าหนูแทงมันกลับไปได้ข้าวถุงได้ ซึ่งกะบอกว่ามันลมลงกะ อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างในการสารภาพกับตำรวจของคนก่อเหตุนะฮะ จริงไม่จริงอย่างไรเนี่ย
อันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งคนตายเขาด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่มีสิทธิ์ชี้แจงอะไรแล้วนะครับ
แต่ว่าทางฝั่งของสามีของผู้ต้องหานะฮะเขาบอกว่า ภรรยาของเขาเนี่ยที่ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่อยู่บ้านนะเมื่อคืนนี้เนี่ย
แล้วบังเอิญฝ่ายของหญิงที่เสียชีวิตเนี่ย เขาอยู่ที่ปากพนัง เขาจะมาเยี่ยมสามีที่เรือนจำทุ่งสงก็รู้จักกันอยู่
เขาก็โทรมาบอกว่าเออขอมาพักที่บ้านหน่อยได้ไหม เขาก็ก็รู้จักกันก็ให้มาพักก็ได้ อันนี้สามีของผู้ต้องหาเขาบอก ค่ะ
ก็อยู่ที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีอะไรปกตินะครับอยู่ดีเอ้าภรรยาขับรถมาถึงบ้านมาเคาะประตูเรียก
บอกว่าตอนนั้นตกใจทำอะไรไม่ถูกก็เลยไม่กล้าเปิดประตูเห็นว่าภรรยาเนี่ยโมโหมาก
สุดท้ายภรรยาไปทุบกระจกหน้าต่างหลังบ้านปีนขึ้นหลังคาห้องน้ำ เปิดกระเบื้องปีนลงมาเข้ามาถึงในตัวบ้าน
ก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นเขาก็พยายามเอาตัวเข้าไปขวางแล้ว
ระหว่างภรรยากับ ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนที่ว่าจะมารอไปเยี่ยมสามีที่เรือนจำทุ่งส่งแล้วก็ให้มาพักอยู่ที่บ้านเนี่ย
แต่สุดท้ายเนี่ยภรรยาก็ไปคว้าเหล็กแหลมมาแล้วก็แทงใส่เขาซะก่อน

เนี่ยเขาก็บอกมันบังเอิญไม่ใช่ภรรยานงภรรยาน้อยอะไรมาหาทั้งสิ้นเนาะเขาจะมาเยี่ยมสามีเขาเขามารอเยี่ยมสามีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เป็นว่าเนี่ยแหละครับทุกผู้ชมครับ ฝั่งของภรรยาของเจ้าของบ้านก็ต้องถูกแจ้งข้อ
หาไปนะครับ ข้อหาก็คือเบื้องต้นนะฮะทะเลาะวิวาททำให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะครับ
ส่วนสาเหตุต่างจะทำไปเพราะอะไรยังไงจะมีข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ก็ต้องสอบสวนขยายผลกันต่อไป